กรณีที่มีคนไข้เป็นผู้หญิงนะคะคว้ากันไกลขึ้นมาค่ะ
แทงคุณหมอคุณหมอเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
เป็นแพทย์หญิงในขณะที่คุณหมอปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
และเป็นภาพกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนี้นะคะ
คุณหมออยู่ในลูกศรสีเหลืองผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิง
ซึ่งเป็นคนไข้มารอตรวจอยู่ในลูกศรสีแดง
ซึ่งเขาอ้างว่าคุณหมอมาตรวจเขาช้าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบโมงสิบเอ็ดโมงของวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
คุณหมอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะช่วงนั้นคุณหมอออกตรวจผู้ป่วยตามปกติ
คุณหมอเรียงลำดับแบบนี้การตรวจนะคะป่วยหนักกลางไปจนถึงเบา
ขณะที่ตรวจผู้ป่วยหนักอยู่ค่ะผู้ป่วยที่เป็นผู้ก่อเหตุตะโกน
ได้ยินเสียงตะโกนแล้วก็บ่นโวยวายต่อว่าหมอว่าหมอทำงานช้า
ช่วงนั้นเกิดความวุ่นวายแล้วนะคะรอปภก็มาช่วยดูแล
และผู้ป่วยสงบลงรอปภก็เลยกลับไปทำงานต่อ
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นค่ะจังหวะนั้นค่ะ
ที่หมอเดินไปตรวจผู้ป่วยคนอื่นคนก่อเหตุเดินถือกันไกล
พุ่งตรงเข้ามาล็อกคอคุณหมอเงื้อกันไกลจะแทงที่ลำคอ
และประโยคที่ผู้ก่อเหตุพูดตรวจช้าแบบนี้
เราก็ตายพร้อมกันไปเลยบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่คุณหมอไหวตัวทันค่ะช่วงนั้นคุณหมอถือแฟมเหล็กอยู่
เหล็กเอาไว้ตรวจเนี่ยนะคะคุณหมอดึงเข้ามาป้องกันตัว
กันไกลก็เลยไม่ถูกคอคุณหมอค่ะ
และช่วงนั้นเองเป็นช่วงชุลมุนญาติผู้ป่วยเข้ามาช่วยเอาไว้ได้นะคะ
และหลังจากนั้นญาติผู้ก่อเหตุก็มาดูแลมาปลอบใจ
จนผู้ก่อเหตุอาการสงบลง
ญาติของผู้ก่อเหตุให้รายละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าคนคนนี้ชอบพูดกับตัวเอง
แล้วก็บอกกับคนอื่นว่าตัวเองเป็นลูกเทพเป็นลูกเทวดา
ถ้าใครไม่ทำตามความต้องการจะมีอันเป็นไป
นี่คือกันไกลที่เขาใช้ในการก่อเหตุ
นี่คือคุณหมอนะคะขออนุญาตเบลอหน้านะคะ
ด้านแม่ของผู้ป่วยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวทางโทรศัพท์
บอกว่า ผู้ป่วย

มีอาการป่วยทางจิตเคยรักษาเคยรับยาที่โรงพยาบาลนครสวรรค์
รวมถึงมีโรคภูมิแพ้เวลามีอาการแพ้เฉียบพลัน
มักจะทำอะไรแบบไม่รู้ตัวแต่ไม่คิดว่าจะทำเหตุร้ายแรงแบบนี้
ขณะที่ผู้ป่วยคนก่อเหตุนะคะพอสงบลงแล้วพูดคุยได้
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจ

แล้วก็อธิบายว่าเธอมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี้
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนไม่เห็นมีใครดูแลเลย
ช่วงเช้ามาเห็นคุณหมอมาตรวจ
ก็เลยอยากให้คุณหมอเข้ามาตรวจตัวเองบ้างเนี่ยนะคะ

จะไปเข้าห้องน้ำค่ะคือ
แล้วพอดี อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ เห็นกรรไกรพวกเครื่องมือที่เขาวางของแพทย์อะค่ะ ก็เลยดึงขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ ดึงแล้วก็ เห็นคุณหมอ ก็แค่นั้นนะคะแล้วแล้ว

อะไรอะค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วคุณหมอเขาก็ร้องร้อง
ค่ะ อืม แค่นี้ค่ะ ค่ะ

ก็ต้องไปถามนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
คุณอนุทินบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นเรื่องผู้ป่วยที่มีอาการหงุดหงิดอารมณ์ร้อน

เพราะโรงพยาบาลเป็นสถานบริการทุกคนเข้ามารักษา
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
กับเจ้าหน้าที่และหมอ
การกระทำครั้งนี้คุณอนุทินบอกว่า

ยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้ป่วยที่ทำร้ายหมอให้ถึงที่สุด
ส่วนมาตรการในการป้องกันหลังจากนี้
เข้มงวดมากขึ้นระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ฝากคุณอนุทินเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นชอบเข้ามาตีกันในโรงพยาบาลด้วยแล้วกันนะคะ